สวัสดีครับวันนี้เช็คหัวใจหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับ
เพื่อเชียร์ทัพนักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ทำศึกชิงแชมป์เอเชียในรอบสุดท้ายที่ประเทศกาต้า

ที่ไทยนั้นจะเจอกับซาวดีอาราเบียในเวลาห้าทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ
ติดตามความพร้อมกันก่อนนะครับว่าไทยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
เฉพาะผู้เล่นคนสำคัญที่จะเป็นกุญแจสำคัญ
ในการพาทีมไทยเก็บสามคะแนนเหนือสาวดีอาราเบีย
จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ในรอบแรกของสาย บี ในค่ำคืนวันนี้ครับ

ก่อนที่ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที

เรามาดูคีย์แมนคนสำคัญที่มีส่วน
ที่จะทำให้ทีมชาติไทยเก็บชัยชนะในนัดแรกนี้ครับ

คนแรกก็คือเจ้าตั้มธนบูลเกษารัตน์นะครับ
คนนี้เป็นกำลังสำคัญในแดนหลังของทีมชาติไทยมาโดยตลอดนะครับ
โดยเฉพาะตั้งแต่ที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
เข้ามารับหน้าที่ในการคุมทัพนะครับ
แล้วก็ทำให้ซิโก้เห็นนะครับว่าการเคลียร์บอลของธนบูรณ์นั้น
ทำได้อย่างเฉียบขาดอย่างมากนะครับ
ทั้งในการแข่งขันรอบคัดเลือกจนมาถึงตอนนี้นะครับ
เชื่อว่าจะต้องเจอกับการรุกของนักเตะซาอุดิอาระเบีย
แต่เจ้าตั้มเองก็จะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะเคลียร์ให้ทีมชาติไทยพ้นอันตรายครับ
คนต่อมานะครับก็คือเมซิเจชนาทิพย์สงกระสินนะครับ
ที่ได้รับเลือกเป็นกัปตันทีมชุดนี้นะครับ
แม้ว่าจะเพิ่งหายป่วยกลับมาครับ
แต่เชื่อว่าเมซี่เจนั้นมาด้วยสภาพร่างกายที่เต็มร้อยอย่างแน่นอนนะครับ
เกมนี้ด้วยความเร็วและการกระชากลากเลื้อยนะครับ
น่าจะสร้างความปั่นป่วนให้กับนักเตะของซาอุดิอาระเบียได้เป็นอย่างมากนะครับ
และไม่แน่ว่าเมื่อฟุตบอลมาอยู่ในระยะถนัดหรือระยะหน้ากรอบเขตโทษนะครับ
เจ้าเจอาจจะได้มีลูกยิงสวยๆให้กับแฟนชาวไทยได้ชมก็เป็นไปได้ครับ
เจนรบเป็นนักเตะที่ทำให้ทีมชาติไทยนั้นผ่านเข้ามาสู่รอบสุดท้ายได้เป็นกำลังสำคัญนะครับ
เพราะว่ายิงไปถึงสองประตูในรอบคัดเลือกนะครับ

ที่เกือบจะเพลี่ยงพล้ำเก็บได้หนึ่งคะแนน
เจ้าเจนก็ทำให้เห็นว่าเขามีดี
ทำให้ทีมชาติไทยเก็บสามคะแนนในวันนั้นนะครับ

ด้วยรูปร่างที่ใหญ่ของเจนรบนั้น
น่าจะทำให้เจนรบนั้นสามารถที่จะทำประตู
แล้วก็แหวกกับคู่เซ็นเตอร์ของซาอุดิอาราเบีย
ที่มีรูปร่างค่อนข้างใหญ่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
นะครับนี่ก็คือสามคีย์แมนสำคัญของทีมชาติไทยในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ที่จะมีส่วนให้ทีมชาติไทยเก็บสามคะแนนครับ
เรามาดูทางด้านของซาอุดิอาระเบียกันบ้างนะครับ
ซาอุดิอาระเบียมีนักเตะที่น่าจับตามองอยู่หลายราย
ซึ่งแต่ละรายนั้นก็เคยค้าแข้งในยุโรปมาแล้วด้วย
นะครับแล้วก็ได้มีการเตรียมทีมมาตั้งแต่การตระเวนอุ่นเครื่อง
ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วจนมาถึงตอนนี้
อาจจะเป็นงานหนักของทีมชาติไทย
แต่เชื่อว่าด้วยขุมกำลังของทีมชาติไทยแล้ว
พวกเขาสามารถสู้กับซาอุดีอาราเบียได้
และมีโอกาสด้วยครับที่จะเก็บชัยชนะในค่ำคืนวันนี้เลยครับ
และนี่ก็เป็นคีย์แมนสำคัญของทีมชาติไทยนะครับ

ครับ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีในวันนี้ครับ
มาติดตามลุ้นว่าทีมชาติไทย
จะประเดิมด้วย สาม คะแนนได้หรือไม่ครับ วีรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศกาตาร์ครับ